เรื่องที่บอกเลยว่าไม่ต้องเสี่ยงอะไรก็คือเรื่องของความอร่อยที่เราจัดให้กับคุณผู้ชม
และที่สำคัญเรื่องราวของชีวิตแม่ค้านี่ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีด้วยนะครับ
ที่ร้านนี้ครับหนูดีก๋วยเตี๋ยวปลารสเด็ดตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมา
โคราชนี่แหละครับร้านนี้เป็นของนางหนูดีพันเฟื่องหรือใครๆแถวนั้นเรียกเธอว่าแม่ค้าสู้ชีวิต

ต้องบอกแบบนี้เลยเพราะเธอสู้ชีวิตจริงๆด้วยการขายก๋วยเตี๋ยวส่งลูกเนี่ยนะฮะเรียน และหาเงินค่ารักษามะเร็ง ยังไง อืม
จากการขายก๋วยเตี๋ยวปลาสูตรเด็ดของเธอนี่แหละครับ เรื่องราวเป็นอย่างไรนี่เลยต้องไปถามจากปากเธอ ค่ะ
เธอเองก็เล่าให้เราฟังนะเธอบอกว่าเธอได้สูตรก๋วยเตี๋ยวมาจากการเป็นแบบครูพักรักจำ

โอ้คือเห็นเขาทำอะก็เลยทำตามแล้วยังไงเธอเนี่ยได้มาจากตอนเธอไปทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาชื่อดังแห่งหนึ่ง
เธอก็พักลักจำมาแบบนี้แล้วลองผิดลองถูกก็สักพักใหญ่นะกว่าจะได้สูตรเฉพาะของเธอเองแล้วด้วยความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวปลาที่เธอทำ
จึงทำให้ลูกค้าอุดหนุนไม่ขาดสาย ก็มีรายได้ใช่ไหม

รายได้ของเธอเอาไปทำอะไรส่งลูกเรียนจนจบปริญญา แล้วแถมยังมีเงินมารักษาโรคมะเร็งเต้านมของเธอจนตอนนี้หายขาดแล้วนะ อืมโอ้

เป็นตัวอย่างของการสู้ชีวิตนะคุณผู้ชมนะแล้วเขาว่าจุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวปลาของเธอคือจะคัดสรรวัตถุดิบดีๆใส่ใจเรื่องความสดสะอาด
เนื้อปลานี่สำคัญลูกชิ้นปลามันก็ต้องอยู่ที่เนื้อปลาสิครับ

ใช่แล้วล่ะครับแล้วเส้นปลาเป็นไงบอก

ก๋วยเตี๋ยวปลานี่น้ำซุปต้องแบบเด็ดเหมือนกันนะ
ใช่ครับคือน้ำซุปของเขาเป็นน้ำซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวจนหวานนะ

แล้วลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะสั่งอะไร
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาต้มยำนี่ลูกค้าก็ชอบนะครับ

สบายแล้วดูชามหนึ่งเยอะนั่นน่ะ
อยากไปลองอุดหนุนก็ไปกันได้นะครับ
อยู่ที่โคราชฮะชื่อร้านหนูดีก๋วยเตี๋ยวปลารสเด็ด
ยังไงซะถ้าไปไม่ถูกลองโทรไปสอบถามได้
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วแต่อยู่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ
จังหวัดนครราชศรีมาผมเชื่อว่าหาไม่ยาก
ลองไปกันดูร้านเด่นร้านดังในอำเภอเขานะครับ